องได้ให้ล้าน ร้องได้

เหยียบย่องเยื้องยาง
ลูกห่างก็คงห่วง
พอรู้เรื่องเมืองหลวง
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ
เพราะในดวงจิต
ลูกรู้ผิดรู้พอ
ขอตอบแทนแม่พ่อ
ลูกจะไม่ท้อ
ร้องได้เต็มปากเต็มคำเต็มเสียง
เสียงแบบหนาแน่นมีพลังมากเลยนะครับสำหรับน้องกิ่งคนนี้
เพลงนี้แหละยากสุดสำหรับทุกคนถ้าผ่านเพลงนี้ได้เนี่ยสบายละหนึ่งไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่
ของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทน้องกิ่งร้อง
ง
ให้ล้าน
ก็เรียกว่ามีน้ำตากันทั้งครอบครัวทีเดียว
ร้องได้ครับไม่กลับบ้านมือเปล่าแล้วนะครับ

จากบทเพลงของคุณสุนารีราชศรีมานะครับ

เวลาไปรับตังค์แล้วกำเงินมาแล้วเอาไปยื่นให้แม่

เคยไปร้องประกวดได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ส่วนใหญ่หนูจะได้รางวัล รองชนะเลิศ
ดับหนึ่งก็สองพันบาทค่ะ
ประมาณนี้ สองพันบาทนี่ก็หัวใจพองโตแล้ว
ซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่อกลับบ้านก็เบิกบานแล้วถูกไหม
แต่วันนี้ได้หมื่นนึงอยากซื้ออะไรให้น้องกินไอติมไหม
ใช่ค่ะน้องอยากกินไอติม เขาเห็นในโทรทัศน์นะคะ อยาก
อย่าว่าแต่อยากกินเลยเนี่ยพอพูดแล้วก็อยากหยุดรายการแล้วก็ไปกินไอติมดีกว่า
เป็นว่าก็เดี๋ยวไปหาอะไร อร่อยทานกันนะครับ
เพราะว่าคือมันเหนื่อยกันมาแล้วเดินทางกันมาแล้วก็ให้รางวัลชีวิตให้รางวัลกับครอบครัวหน่อย
นะเอาล่ะ ช่วยพ่อทำงานก่อสร้างนี่หน้าที่เราช่วยอะไรบ้าง อืม
ส่วนใหญ่ก็จะผสมปูนค่ะ ขนอิฐขนทรายประมาณนี้ค่ะ
คือเหมือนไปเป็นลูกมือของกรรมกรอีกทีนึงอะค่ะ
เวลาไปทำไม่ว่าจะผสมปูนแบกปูนแบกอิดเนี่ยที่ช่วยพ่อช่วยแม่อะไรหนักสุด
แบกปูนค่ะที่เป็นลูกปกติเนี่ยห้าสิบกิโล
แล้วเราต้องแบกปูนห้าสิบโลเหรอ?
คือหนูก็จะให้แม่ช่วยแล้วก็ให้พี่ที่ทำงานเขาช่วยยกใส่หลังให้
คือเรายกเองไม่ไหว เดินไกลไหม
ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ค่ะถ้าไปเป็นบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็คือจากหน้าบ้านเข้าไปหลังบ้านประมาณนี้ค่ะ
แต่จริงแล้วนะ มันน่าจะมีเครื่องทุนแรงที่ดีกว่านี้
เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้บ่อยเดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่สบาย
พอไม่สบายแล้วจะลำบากกว่านี้
อันนี้ยังว่าเบาถังสีอันใหญ่ครับ
ก็เก็บขี้ปูนที่เขาสกัดปูนเต็มถังสี
ชั้นสี่เขาจะขึ้นลายแบงแต่ชั้นสี่ลงมาครับ
แต่ผู้ชายบางคนต้องมาพักที่บันได
น้องกิ่งไม่ได้พักครับแบกลงมามาแล้วก็มาเทใส่รถที่เขาเข็น
ทำไมเราถึงยังต้องอดทนทำงานก่อสร้าง
ซึ่งจริงแล้วงานนี้มันเหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
พ่อกับแม่เขายังทำมา ได้ตั้งสามสิบสี่สิบปี
เขาก็ทำเริ่มทำตั้งแต่อยู่เท่าหนูแหละค่ะ
เพราะว่าต้นทุนเขาก็แบบนี้เลย
และอีกอย่างคือที่บ้านก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ที่บ้านก็ยังอดอยู่ ก็ต้องช่วยอีกแรงนึงอะค่ะ
ถ้ากิ่งไม่ช่วยใครจะช่วยใช่ไหม

ก็แล้วแต่แม่ว่าแม่จะไปจัดสรรยังไง

เราบอกแม่ว่าไงในวันเริ่มแรกที่เราจะไปช่วยงานก่อสร้าง
ก็บอกว่าแม่หนูขอไปทำนะ
เพราะว่ามันได้ตังค์
แล้วอีกอย่างหนูจะได้ไม่ต้องอยู่เฉยๆด้วย

ครั้งแรกเขาบอกว่าไม่ต้องหรอกมันเหนื่อย
มัน ลำบากเขาให้ไปอยู่บ้านก่อน

ด้วยความที่ดื้อก็คือดื้อรั้นเข้ามา

คุณแม่คะวันที่ลูกสาวไปบอกว่าอยากจะไปช่วยทำงานก่อสร้าง

แต่ภูมิใจไม่อยากให้เขาไปทำอย่างนั้น
ภูมิใจที่ว่าลูกยังมีจิต ที่ช่วยเหลือครอบครัว
จะให้แบ่งเบาภาระขึ้นมาอีกอย่างนี้
คุณพ่อเวลาเห็นเขาไปแบกของ

สงสารเขาว่าจริงแล้วเด็กขนาดนี้
เขาใช้ชีวิตของเขาวัยรุ่น
ไปเที่ยวกันหรือมีเทศกาลอะไรเข้าไป
อันนี้มีเทศกาลเขาไม่ยอมไป
มีงานอยู่หน้าตลาดเขาก็อยู่บ้านเลี้ยงน้อง
พ่อแม่ไปทำงานกลับมาหกโมงทุ่มนึง
เขาก็เลี้ยงน้องหากับข้าวให้น้อง
ไม่มีก็คือปลากระป๋องไปเซ็นเขามา
อาจจะโทรมาบอกว่าให้ไปเซ็นปลากระป๋องร้านนี้
ก็จะเดินไปเซียนมาพร้อมเก็บผักบุ้งมาด้วย

คุณแม่คะ รักลูกคนนี้แค่ไหนคะ

ด้วยใจของเขาโดยที่ไม่ต้องบังคับพ่อแม่ไม่ต้องบังคับ
เวลาไม่มีเงินไม่มีอะไรเขาก็จะบ่นบอกว่าทำไมไม่มีงานจ้างร้องเพลงบ้างอะไรบ้างเนี่ย
แม่พ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อย น้องจะได้ไม่อด เขาก็จะบ่นเขาตลอด
มาเขาก็วิ่งโล่มาหาแม่ กอดแม่แม่หนูได้ตังค์มาแล้วนะ
รักทั้งสองคนเลยค่ะ ขอบคุณที่ ให้หนูเกิดมา
ท้อให้ลูกเห็นเลย

เราต้องตั้งใจเรียน
เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะได้มีงานทำที่ดี

ในหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
พ่อแม่ทุกคนก็คงจะปลื้มใจนะครับที่ลูก
รู้จักหัดคิดที่จะช่วยเหลือพ่อแม่แต่ว่า

พ่อแม่ทุกคนไม่อยากเห็นลูกลำบากเพื่อช่วยเหลือครอบครัว
แต่ในความลำบาก

เมื่อเราเจอสภาวะอะไรก็ตาม
เราจะไม่มีวันอ่อนแอ
เราจะลุกขึ้นสู้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ
นั่นคือความลำบากมันจะสร้างให้เราแกร่งยิ่งขึ้น
ไม่ว่าเราเจออะไรเราก็จะไม่หวัดหวั่นและย่อท้อ
เพราะว่าเราหลอมรวมความแกร่งมาแล้ว

นี่นี่ก็คือโรงเรียนชีวิตที่กิ่งเนี่ย

มั่นใจได้ครับคุณพ่อคุณแม่ว่า
ลูกคนนี้จะเลี้ยงน้องได้
สุดก็คือเวทีตรงนี้นะครับแค่สู้กับความตื่นเต้นของตัวเองและจำเนื้อเพลงให้ได้
ต้องการแปดหมื่นตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
เพลงแรกนะครับตัวช่วยยังอยู่ครบ
เรามาเริ่มกันที่เพลงต่อไปเลยนะครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทครับ

ดุล

แข่งขันของเราก็สามารถที่จะบอกว่าหยุดได้นะครับ

แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็สู้ต่อไป
ตัวช่วยยังเหลือครบสามตัวช่วยนะครับ

เพลงนี้เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องกิ่งจะสู้หรือจะหยุดครับ

นะครับ
มีตัวช่วยให้หกแผ่นป้ายนะครับ
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครั้งใจฉันก็ยังก็ยัง

ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอ
ไม่เคยแปลเปลี่ยนตาม
ความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป
เหลือห้ามสอคอสอจาก
ดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีราม
บเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆ
ไม่มีวันหยุด
แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา
มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตูใจก็ปิด
ไม่เคยคิดรักใคร พอสอ

หมุนเวียนก็ช่าง

ใจฉันยังรอยังรอยังรอ
ฝัน ไฟ
เลขพศเปลี่ยน
ปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอนั่นเป็นไร
แต่หัวใจ
ฉันไม่เปลี่ยนตา
ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต